พูดถึงเรื่องการใช้รถแน่นอนค่ะมันก็ต้องย่อมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อย่างที่จังหวัดระยองเป็นอุบัติเหตุของรถตู้คันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ขับรถมาแล้วก็แหกโค้งรถพลิกคว่ำคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่เจอคนขับนะเจอแต่รอยคราบเลือดที่อยู่ที่เบาะค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเร่งตามหาแล้วว่าเจ้าของคนขับรถเป็นใคร
ไปดูภาพที่บันทึกเอาไว้จากกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะโค้งมาแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็ตีรังกาพลิกคว่ำแบบนี้เลยเป็นอุบัติเหตุบริเวณริมถนนสายบ้านวังตาม่อน
นิคมพัฒนาซอยสิบสองตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ช่วงเย็นวานนี้นะคะเนี่ยค่ะสภาพรถพังยับเยินนะคะ
ตกไปในริมถนนคาดว่าเห็นสภาพแบบนี้ต้องมีคนบาดเจ็บแน่นอน
คอมพิวเตอร์สีขาวทะเบียน สามศูนย์ ขีดหนึ่งสองเก้าสอง
ส่วนที่นั่งด้านหลังไม่มีรอยเลือดแต่ว่าก็ไม่มีใครด้วยเหมือนกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปยังโรงพยาบาลปลวกแดง
เพราะคาดว่าน่าจะต้องมีผู้บาดเจ็บส่งตัวไปรักษาพยาบาลแหละ
แต่ปรากฏว่าก็ไม่พบการนำตัวผู้บาดเจ็บไปรักษาเลย
ซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะ
เพราะดูจากสภาพรถแบบนี้เชื่อเลยว่าต้องบาดเจ็บไม่น้อย
เอ๊ะก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะถูกรักษาตัวที่คลินิก
หรือว่าโรงพยาบาลนอกพื้นที่หรือเปล่า
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็เลยโทรศัพท์
ติดต่อไปยังเบอร์โทรที่ติดเอาไว้ข้างรถตู้ค่ะ
เป็นเบอร์โทรศัพท์ของนายวิรภาพคอรสิงเป็นเจ้าของรถตู้
ทราบว่ารถตู้คันนี้เป็นรถรับส่งพนักงานโรงงาน

ก่อนเกิดเหตุนะคะคนขับคือนายพีรพงศ์วงจิระอายุยี่สิบห้าปี
ขับรถมุ่งหน้าไปจะไปรับพนักงาน
แต่อาจจะไปด้วยความเร็วอะค่ะทำเวลาแบบนี้ค่ะ
แล้วมันเข้าโค้งไงคะเลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมา

พบว่ามีความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือ
เสาหลักกั้นโค้งริมถนนหักไปสามต้น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสียหายของทางราชการ
เจ้าหน้าที่ก็เลยจะเร่งติดตามตัวนายพีรพงศ์คนขับรถเนี่ย
มาชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ต่อไปด้วยนะคะ